คุณผู้ชมฮะมีเรื่องหนึ่งที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
บอกว่าเป็นห่วงเด็กคนนี้จังเลยเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะ
ปลุกเท่าไรปลุกไม่ตื่นสักทีให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนนะครับ
ตัวถามแกเหรอแม่

เงินไปใส่เถิด

พี่

โอ้เก็บไว้ ไปไปไป

ฮะเป็นอะไรฮะเด็กมานอนตรงนี้

เป็นคลิปที่มีผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งเนี่ยคือโพสต์ในโลกโซเชียลขณะที่ขับรถไปตามถนนและเห็นเด็กนะคุณ
นอนอยู่ริมทางแบบนี้นอนหงายทั้งสองคนเลยนะครับค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะทีนี้ครับคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็เลยลงไปดู
พยายามไปปลุกปลุกเท่าไหร่ไม่ตื่นแต่ลองจับหน้าอกดูแล้วก็เอานิ้วเนี่ยไปอังตรงจมูก

ยังหายใจอยู่นะครับทีนี้มันหาคำตอบไม่ได้ไงคุณนะครับ
ก็คนที่มาเจอเหตุการณ์บอกก็คงง่วงมั้ง
ง่วงแล้วมาหลับสนิทกันตรงนี้นะครับ
แต่ทีนี้ครับ คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาให้ข้อมูลบอกว่าเห็นแบบนี้ทุกวัน
สงสารเด็กแต่ไม่รู้ไปโดนอะไรมาผู้ใหญ่ควรมาดูบ้างนะ
อันนี้เพิ่งแชร์กันดังนั้นนะฮะเดี๋ยวก็ต้องดูนะครับคนมาแจ้งเบาะแสกันต่อนะฮะในทวิตเตอร์
ก็ถ้ามีความคิดเห็นอะไรหรือมีใครมาแจ้งเบาะแส
ว่าเด็กสองคนนี้เป็นลูกหลานใคร
แล้วทำไมมานอนข้างทางแบบนี้ดึกดื่นมันอันตรายแบบนี้นะครับ
ก็คงจะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกนะฮะ

สรุปก็คือน้องเขาเป็นโรคอะไรด้วยหรือเปล่าหรือโดนอะไรมานะคะเป็นห่วงจังเลย
เหมือนขี่จักรยานมากันสองคนแล้วก็มาล้มฟุบอยู่ตรงนี้นะ